ส่วนใครที่มีโอกาสไปที่จังหวัดพยาวอยากจะให้ไปลองเมนูนี้

เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่า
เป็นอย่างนี้ถ้าปลาตอนนี้ไม่ใช่กุ้งเต้น

จะพาไปทานกุ้งเต้นแต่ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นกุ้งเต้นธรรมดา
เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าซ่ากุ้งเต้นโบราณ
คุณผู้ชมจะเป็นยังไงแตกต่างจากกุ้งเต้นที่เราเคยทานหรือเปล่า

ให้ดูกันก่อนนะคะเพราะว่าเราจะทานกุ้งเต้น
เราต้องทานแบบสดสดโอ้ใช่สินี่ค่ะความอร่อยของซ่ากุ้งเต้นโบราณ
เราพากันมาที่บ้านสันสลีอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวนะคะ
มาพร้อมกลุ่มแม่บ้านที่บ้านสรรสลี
ที่เขาพากันนำกุ้งฝอยสดที่หาได้จากบริเวณหนองเล็งทราย
แหล่งน้ำที่สำคัญที่สุดของอำเภอแม่ใจนะคะ
มาทำการปรุงเป็นอาหารเมนูเด็ดเมนูโปรดอย่างซ่ากุ้งเต้นโบราณ
มาดูกัน น้ำลายไหลแล้วเนี่ยแค่เห็นท่าทางการคลุกเคล้าของกุ้งเต้นเท่านั้นเองนะคะ
การทำซ่ากุ้งเต้นโบราณก็จะนำกุ้งที่หาได้แบบสดใส่ลงไปในหม้อคลุก
จากนั้นก็นำส่วนผสมของพริกลาบแบบชาวเหนือนะ
ก็คือจะมีมะเขือเพาะที่หั่นเป็นชิ้นด้วย
ถั่วฝักยาวน้ำมะนาวใบสระแหน่ตะไคร้หั่น
แล้วก็ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นหยิบใส่ปากเลย
เพราะว่ามันจะได้กุ้งเต้นที่แบบสดอยู่
ยังเป็นอยู่เลยนะ ใช่ยังดีดเด้งเต้นกันอยู่เลยนะคะ
นี่ค่ะก็จะเป็นเมนูซ่ากุ้งเต้นโบราณที่อร่อยแซ่บซีดจี๊ดจาดนะ
รสชาติเราจะได้ความหวานความสดของกุ้งคุณนึกออกไหม
ความสดของกุ้งมันจะทำให้มีความหวานกรุบแล้วเคี้ยวดังกรึ๊กเบา
แล้วก็บวกกับความเผ็ดแซ่บซีดของเครื่องปรุงต่างที่เราใส่ลงไป
พูดง่ายก็คือเป็นการกินซ่าเนื้อหรือลาบเนื้อแบบล้านนานั่นเอง
ผมเหลือไปเห็นเมื่อสักครู่ในภาพคือตัวที่เขาทำแบบสุกให้มันสุกมาก็มีเหมือน

นี่ไงกำลังจะบอกว่าถ้าใครที่ไม่อยากทานแบบสด
ก็สามารถนำไปลวกก่อนก็ได้นะคะก็จะได้รสชาติความอร่อยที่มันแตกต่างกันออกไป
แต่รับรองเลยว่าอร่อยอร่อยแน่นอนอร่อยคนละแบบ
แล้วแต่ว่าใครชอบแบบดิบหรือแบบสุกอันนี้แบบสุกคุณเห็นไหม
กุ้งก็จะแบบสุกแล้วแต่ว่าไม่ได้สุกมากจนเกินไปนะ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของชาวล้านนานะ
ถ้าเกิดว่าได้ลองรับรองเลยว่าจะติดอกติดใจแน่นอน
แต่ก็ต้องย้ำเตือนกันหน่อยว่าการรับประทานอาหารสดอย่างนี้
ก็อาจจะเสี่ยงต่อโรคพญาติด้วย
ทางที่ดีเราก็ปลอดภัยก็ปรุงอาหารให้สุกกันก่อน
รับประทานเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะจ๊ะ
แต่ว่าบางคนก็ชอบทานแบบกุ้งเต้นไง

ก็เคยทานหรือเปล่า ผมก็เคย ยังไม่เคย
เคยทานเคยทานโอ้โหเวลาทานเข้าไปกลัวอย่างเดียว
ดิฉันกลัวหนวดแทงเหงือกเป็นความตื่นเต้นเนอะ

คือเวลาโดนมะนาวพริกมันก็จะดีดไงแล้วก็กินเข้าไปเลย

มันเป็นอาหารเป็นอาหารคุณ เป็นอาหารใครชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้นไปนะครับ
ก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน

ใช่อันนี้เอาเมนูมาให้ดูว่าอันนี้มันเป็นแบบวิธีการทานแบบกุ้งเต้นแบบโบราณ
ปกติเราเคยทานแบบอีกสูตรนึงใช่ไหมอันนี้
ก็จะใส่พวกมะเขือเผาะหรืออะไรต่างแบบนี้

แต่ละพื้นที่ก็อาจจะไปประยุกต์เมนูอะไรต่างกันไปนะ